ในส่วนของแถลงข่าวของในกรณีน้องอิ่มบุญนะครับที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติวันนี้นะครับ
จริงๆทางโรงพยาบาลเนี่ยได้ดูแลนะครับทั้งของ พี่สาวของน้องอิ่มบุญนะครับก็คือน้องยิ้ม
นะครับ แล้วก็ น้องอิ่มบุญเองนะครับทีนี้ผมจะเล่าเรื่องของน้องอิ่มบุญก่อนละกันนะครับ
ในส่วนของน้องอิ่มบุญเนี่ยนะฮะก็ ในกรณีที่ มาที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะครับ
ในครั้งแรกเนี่ยนะครับ ก็เข้ารักษาตัวในวันที่ สิบสาม ถึง ยี่สิบสาม มกรานะครับ
ตอนนั้นเนี่ยก็อยู่ที่หอผู้ป่วยพิเศษนะครับ อาการที่น้องมาเนี่ยนะครับก็
น้องมาด้วยอาการอาเจียนเป็นเลือดนะครับจากได้จากการซักประวัติจากคุณแม่นะครับสี่ชั่วโมงก่อนมาโรงพยาบาลนะครับ
โดยที่คุณแม่แจ้งว่าเนี่ยประมาณสักสิบวันก่อนนะครับ น้องเริ่มมีอาการอาเจียนเป็นเลือดนะครับ
หลังจากกินปลาหมึกย่างนะครับ แล้วก็ในขณะนั้นเนี่ยนะครับก็ได้เข้ารักษาที่โรงพยาบาล เอกชนแห่งหนึ่งนะครับ
ในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก่อนที่จะมาที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะครับ
หลังจากนั้นนะครับก็เมื่อน้องเข้ามาในวันที่ สิบสาม นะครับทางโรงพยาบาลก็ได้มี การทั้งซักประวัติแล้วก็การตรวจเพิ่มเติมนะครับ
ก็สิ่งที่สำคัญนะครับก็คือเรื่องของการส่องกล้องนะครับเพื่อที่จะหาสาเหตุว่าที่น้องอาเจียนออกมาเป็นเลือดหรือว่าเป็นสีดำเนี่ยเป็นจากสาเหตุใดนะครับ
ก็ส่องเข้าไปในทั้งหลอดอาหารนะครับ ก็ไปยังกระเพาะอาหารของน้องเนี่ย ก็ พบว่ามีการอักเสบของเยื่อบุกระเพาะอาหาร
อันนี้ก็เป็นสิ่งซึ่งได้จากการวินิจฉัยนะครับจากการ เป็นการวินิจฉัยจากการที่เราส่องกล้องเข้าไปนะครับ
ก็หลังจากนั้นนะครับก็น้องก็ ได้รับการดูแลอยู่ที่หอผู้ป่วยพิเศษเนี่ยนะครับจน สามารถที่จะรับประทานอาหารได้บางส่วนนะครับ
ก็ได้มีการรับประทานนมช็อกโกแลตอะไรต่างๆเข้าไปจนอีกครั้งหนึ่งเนี่ยในวันที่ ยี่สิบสาม มกรานะครับ
น้องก็ได้มีอาการที่สำคัญก็คือว่า มีอาการปวดท้องขึ้นมากระทันหัน แล้วก็มีอาเจียนเป็นเลือดนะครับ
ปากบวมนะครับ อุจจาระสีเหลวดำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยในวันที่ ยี่สิบสาม มกราเนี่ย
แล้วก็ได้ทำการส่องกล้องทางเดินอาหารซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็พบว่ามีการแผลอักเสบรุนแรงนะครับ
ที่บริเวณในเรื่องของกระเพาะอาหารนะครับ นะครับ ซึ่งในขณะนั้นเนี่ยก็ ดูแล้วเนี่ยเข้าได้นะครับ
กับการอาจจะได้รับนะครับสารที่มีฤทธิ์กัดกร่อนนะครับ อันนี้เป็น สิ่งซึ่งมีความสงสัยกันในขณะนั้นนะครับ
ตั้งแต่ ยี่สิบสาม มกราคมจนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภานะครับ ตอนนั้นน้องก็อาการดีขึ้นนะครับ
ก็เตรียมตัวที่จะออกจากโรงพยาบาลนะครับแต่สิ่งซึ่งเป็นภาวะแทรกซ้อนนะครับ
จากเหตุการณ์ในครั้งนั้นเนี่ยนะครับน้องก็ยังคงมี หลอดอาหารทะลุออกมาที่ข้างลำคอนะครับ
ก็ยังคงมีแผลอยู่ในขณะนั้นนะฮะแต่ว่าก็เราก็รอให้แผลค่อยๆหายไปนะครับ
น้องมีอาการเสียงแหบนะครับแล้วก็มีอาการเหนื่อยนะครับเวลาเล่นนะครับแ
แรงเพราะว่ามีอาการอักเสบรุนแรงของปอดอยู่นะครับ แต่ว่ายังไงก็ตามนะครับ
หลังจากนั้นแล้วเนี่ยทางโรงพยาบาลได้ เช็คดูนะครับ
จนเนี่ย น้องเนี่ยก็สามารถที่จะกลับ ออกไป คือกลับจากโรงพยาบาลได้นะครับ
ในการให้รับน้องเข้าไปในความดูแลในวันที่ สิบแปด พฤษภานะครับก็หลังจากวันที่ สิบแปด น้องก็อยู่ในความดูแลของกระทรวงพมนะครับก็ได้กลับจากโรงพยาบาล
ธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติไปนะครับ อันนี้คงเป็นในส่วนของ คร่าวๆนะครับสำหรับในเรื่องของการดูแลน้องนะครับ
ก็สรุปง่ายๆคือว่าน้องเนี่ย มานะครับหลังจากที่ มีอาการนะครับ
ก็คือในเรื่องของ เราเรียกว่าเข้าได้กับเลือดออกทางเดินอาหารแล้วกันนะครับ
ก็คือว่ามีเลือดนะครับจากอาเจียนเป็นเลือดเป็นอาจจะเป็นเลือดสดหรือเป็นสีดำคล้ำเนี่ย
แล้วก็พบเนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลด้วยนะครับ
หลังจากที่น้องเข้ามาแล้วก็ยังเกิดขึ้นในโรงพยาบาลอีกนะครับ
ตอนนั้นเนี่ยทางทีมแพทย์และคุณพยาบาลก็ดูแลนะครับตามอาการอย่างเต็มที่ นะฮะ
ในส่วนของอาการที่อาเจียนเป็นเลือดนะครับ ก็มีในส่วนของการส่องกล้องเข้าไป
ซึ่งก็เข้าได้อาการอักเสบนะครับ ซึ่งสาเหตุเนี่ยนะครับ
ก็ อาจจะเกิดได้หลากหลายนะครับทั้งอาจจะได้รับสารกัดกร่อน
อาจจะเป็นการติดเชื้ออะไรต่างๆนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ย
คงจะต้องรอนะครับผลจากการพิสูจน์ต่อเนื่องอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เหตุนะครับคืออาการที่นำไปสู่การเสียชีวิตนะครับ
ก็จะมีอยู่สัก สองสาม อันหลักนะครับ อันที่หนึ่งเลยคือในส่วนของการมีเลือดออกนะครับ
จากทางเดินอาหารส่วนบน นะครับแล้วจากการส่องกล้องเนี่ย
ก็ยังพบว่ามีการอักเสบนะครับ ของเยื่อบุต่างๆนะครับ
ซ้ำไปซ้ำมานะครับแล้วก็มีขนาดนั้นเนี่ย
น้องเนี่ยได้มีเรื่องของความดันโลหิตสูงในเด็กด้วย
ซึ่งเราหาสาเหตุทางการแพทย์ที่ชัดเจนตอนนั้นเนี่ย
ก็ในช่วงแปดเดือนเนี่ยก็ยังไม่พบนะครับแล้วก็สุดท้ายคือเรื่องของที่น้องเสียจาก
ภาวะตับและไตวายนะครับแต่ว่าอันนั้นน่าจะเกิดจากการที่น้อง
ได้รับ การที่มีเลือดออกซ้ำไปซ้ำมาแล้วก็มีโรคแทรกซ้อนหลายเรื่องนะครับ
ผลสุดท้ายในระยะสุดท้ายของชีวิตก็มีเรื่องของตับและไตวายตามมานะครับ
อันนั้นก็เป็นสาเหตุที่พอจะสรุปได้นะครับ ก็ ของ
พี่สาวหรือของน้องยิ้มเนี่ยนะครับก็ ถ้าดูจากประวัตินะครับ
ดูจากการตรวจแล้วเนี่ยก็พบว่าค่อนข้างคล้ายคลึงนะครับ
มีอาการในการแสดงที่คล้ายคลึงกับของน้องอิ่มบุญด้วยเหมือนกันนะครับ
แต่ว่าในเรื่องนี้นะครับ เมื่อกี้โทษนะครับ
เมื่อกี้มีท่านสื่อมวลชนเรียนถามไม่ว่าจะเป็นการขนออกต่างๆ
เรื่องของสารอะไรต่างๆเนี่ยคงจะต้องให้เป็นหน้าที่ของทาง
คุณตำรวจนะครับในการที่จะดำเนินการดูแลต่อนะครับ
แพ้ที่รุนแรงนะครับเป็นทั้งตัวนะครับเช่นเป็นตุ่ม
ผื่นแดงขนาดใหญ่นะครับ มีอาการปากบวมหรือบางท่านเนี่ย
อย่างเช่นโดนอะไรบางอย่างนะครับต่อต่อยผึ้งต่อยอาจจะหลอดลมตีบถึงกับเสียชีวิตเลย
ก็คือสามารถที่จะแพ้รุนแรงเสียชีวิตได้ทันทีนะครับ
อันนั้นก็เป็นลักษณะหนึ่งที่ทุกท่านคุ้นเคย
แต่ถามว่ามีไหมในการแพ้เฉพาะที่ที่โดนสารบางอย่างเนี่ยก็มีเหมือนกันนะ
ก็จะมีบางส่วนด้วยเหมือนกันนะฮะก็คือไม่ใช่ว่า อันนี้เราเป็นตัวแยกซะทีเดียวนะครับ
จริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของ ทุกท่านอาจจะโทษนะฮะผมอาจจะทำให้เข้าใจผิดนิดนึงคือถ้าเป็นแบบ
กัดกร่อนทุกท่านเห็นโลหะใช่ไหมฮะเวลาโดนกรดเนี่ยมันอาจจะเป็นกัดกร่อน ก็คือเห็นโอ้โหเป็นกัดเลยนะฮะ แต่ถ้าใน เรื่องของเนื้อเยื่อของร่างกายเนี่ยนะครับไม่ว่าจะโดนสิ่ง

กัดกร่อนต่างๆเนี่ยปฏิกิริยาตอบสนองมันจะคล้ายๆกัน หมายถึงว่าออกมาในแนวของการที่เราตัดชิ้นเนื้อไปตรวจแล้ว
ว่ามีการอักเสบเกิดขึ้นคำว่ามีการอักเสบคือมีเม็ดเลือดขาวเข้ามานะครับ
มีเนื้อเยื่อที่ถูกทำลายไป
บางส่วนอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นตัวที่มันคล้ายกันนะฮะมันมัน
ไม่ไม่ได้แยกออกเหมือนเหมือนเหล็กโดนกรด
หรือว่าเหล็กโดนน้ำอะไรต่างๆเนี่ยนะเนี่ย
จากคือเนื่องจากว่าในเซลล์หรือพื้นผิวของร่างกายเนี่ย
มันจะตอบสนองถ้าเป็นด้วยภายในด้วยแล้วเนี่ย
มันจะไม่ได้ มีลักษณะที่เฉพาะเจาะจงไปถึงขนาดนั้นได้
เราเราพอโดนอะไรเข้าไปแล้วพอมองเห็นปุ๊บรู้เลยนะครับ ทำ
ตามข่าวเนี่ยครับก็จะเห็นว่าหมอหลายๆท่านก็พูดตรงกันว่า
ลักษณะนี้ไม่ใช่สถานการณ์เป็นโรคอะไรที่อ้างขึ้นมา
เป็นลักษณะของการกินสารที่มีความเป็นพิษเข้าไป
และสารเป็นพิษที่ว่าเนี่ยเป็นลักษณะของการกัดกร่อนในร่างกาย
ในวันแรกจะมีคนพูดว่าเป็นพวกน้ำยาเข้าห้องน้ำหรือเปล่า

เช่นกลุ่มที่มีโซเดียมไฮโปคลอไรต์มันจะมีกลิ่นคลอรินชัด

แต่ว่าถ้าบอกว่าในกลุ่มนี้อาจจะเป็นสารที่ชื่อว่าโซดาไฟ

มันจะใส ไม่มีสีไม่มีกลิ่น แล้วอาจจะไม่มีรสด้วยวันนี้ผมไม่เคยไม่เคยชิม
แต่ว่าถ้าเขาทำอย่างนั้นจริงๆแล้วก็เอามาให้คนกิน
ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ก็ตามเนี่ยอันตรายสูงมาก
เพราะว่าเจ้าโซนนี้มันก็คือสารที่เป็นด่างสูง

เรากินเข้าไปทางปากปุ๊บเนี่ยมันก็จะเริ่มตั้งแต่ไหม้ในช่วงของช่องปากลำคอลงมาถึงกระเพาะอาหารลำไส้
อาการก็ตามมาเช่นเกิดการไหม้อย่างที่ว่าเกิดการอยากอาเจียน เกิดการที่กระเพาะถูกกัดกร่อน
แม้กระทั่งอุจจาระออกมาสีดำเพราะว่ามีเลือดปนมาด้วย
นี่ก็ขึ้นอยู่กับว่าสารตัวนี้ต้องไปตามหาต่อไปว่ามีความเข้มข้นสูงแค่ไหน
ถ้าเขาเตรียมมาเข้มข้นสูงมากเด็กก็น่าจะมีอาการทันทีอย่างรุนแรง
แต่ถ้าเกิดมันไม่เข้มข้นสูงเท่าไหร่ปานกลางปานกลางเนี่ย
มันจะเหมือนกับการที่ซ้ำๆซ้ำๆเรื่อยๆโดนเรื่อยๆว่าเดี๋ยวก็ไหม้เดี๋ยวก็ไหม้
แต่ถ้าเจือจางมากก็ไม่น่ามีผลเท่าไหร่อันนี้ก็ต้องไปตามหาครับว่า
ตัวของสารที่ต้องสงสัยเนี่ยเป็นโซดาไฟจริงไหมและความเข้มข้นเท่าไหร่
ตัวนี้มันแยกมันมันมีความแตกต่างจากยาพิษไหมครับอาจารย์ โดย
โดยพื้นฐานเนี่ยถ้าเรานึกถึงการใช้ยาพิษต่างๆเนี่ยครับ
พิษเนี่ยมันมีสารพัดอย่าง แต่ว่าพิษส่วนใหญ่ที่เราคุ้นเคยกันเนี่ย
สมมุติว่าเป็นสายนายเป็นสารที่สารหนู พวกนี้ก็จะมีลักษณะจำเพาะ
ที่ทำให้คนตรวจจับได้ค่อนข้างง่ายเพราะมันจะเข้าไปในเส้นเลือด
แล้วไปออกฤทธิ์ที่อวัยวะที่ค่อนข้างจะตรงกับตรงนั้นกดประสาทกดสมองหรือกดการหายใจ
แต่ถ้าเป็นลักษณะของการที่เราพูดถึงโซดาไฟเนี่ยหรือพวกสารออกฤทธิ์กัดกร่อนเนี่ย
มันเป็นการกัดกร่อนณขนาดนั้นเลย ฉะนั้นถ้าเกิดกินเข้าไปมันก็คือทำลายณขณะนั้น
ถ้ากินน้อยมันก็ทำลายน้อย กินมากก็ทำลายมาก มันไม่ใช่สารที่จะสามารถมาตรวจจับทีหลังได้ค่อนข้างง่าย
อย่างที่บอกว่ามาเจาะเลือดดูว่าเจอเจอสารตัวนี้เปล่าค่อนข้างยากแต่อาการมันบอกได้
มันทำให้เราเห็นภาพได้ว่าคนคนนี้น่าจะโดนสารที่ออกฤทธิ์กัดกร่อนมามากกว่าที่จะเป็นสารพิษ
อย่างถ้าไม่ไม่ไม่ได้กินแต่มาสัมผัสอย่างน้องเขามีอาการแบบแผลเออเป็นเป็นแผลบริเวณหน้าปากอะไรแบบเนี้ยอาจารย์มันถ้าสัมผัสแล้วมันก็กัดเดี๋ยวนั้นเลยทันทีหรือว่าไง
โซดาไฟเนี่ยมีฤทธิ์ในการกัดกร่อนทุกอย่าง ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นการโดนผิวหนัง ถ้ามีความเข้มข้นขึ้นมาก็สามารถจะไหม้ได้
ห่างมือจากเด็ก ถ้ามีเด็กคนไหนไปเล่นเนี่ยตามหลักคือถ้าเกิดมันโดนไหม้ขึ้นมาต้องรีบล้างน้ำ
ล้างน้ำออกให้มากที่สุดที่มากได้หรือมันถ้าเผลอกินเข้าไปก็ต้องพยายามกินน้ำแล้วก็ต้องพยายามส่งแพทย์
ต้องไม่ไม่ทำให้อ้วกออกมาเพราะอ้วกออกมาก็เผาไหม้ซ้ำอีกงั้นถ้าบอกว่าไปปนอยู่ในอาหารที่เด็กกินได้
อันนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะโหดร้ายทีเดียว อาจารย์บอกว่าจะฝากเตือนอะไรครับเมื่อกี้ก่อนคุยกับผม ครับ
โดยโดยพื้นฐานโซดาไฟเป็นหนึ่งในสารเคมีที่มีอยู่ทั่วๆไปในบ้านเรือนได้ครับแล้วก็เราก็มักจะใช้กันทั่วๆไป
แต่อย่างที่เกิดเมื่อกี้คือถ้าเกิดไปอยู่ในมือของคนที่เขาไม่รู้อย่างเช่นเด็กเป็นต้นหรือแม้แต่ผู้สูงอายุหรือใครก็ตามเนี่ยครับ
แล้วใช้ไปโดยที่ไม่รู้เท่าไม่ถึงการเนี่ยอันตรายตามมาได้ อย่างที่เกริ่นไปแล้วว่ามันเผาไหม้ได้ค่อนข้างง่าย
มันเกิดเกิดการลักษณะเหมือนการกัดกร่อนนะครับฉะนั้นถ้าเกิดใครใช้ของพวกนี้ต้องเก็บให้พ้นมือเด็กให้ห่างมือเด็ก
นะครับแล้วก็ต้องระวังในการใช้ถ้าใส่ถุงมือได้ใส่ถุงมือยาง
ป้องกันรักษาของการกัดกร่อนผิวได้จะเป็นเรื่องดีครับ
เพราะว่าเนื้อข่าวที่เขาบอกว่า พออยู่ใน เด็กมาอยู่ในในมือแพทย์เนี่ยก็คืออาการเริ่มดีขึ้นแต่พอกลับไปอยู่บ้าน
กลับเป็นทรุดหนักอีกแล้ว ซึ่งซึ่งนั่นก็เป็นเป็นจุดที่ประเด็นน่าสงสัยได้
ถ้ามองในเชิงว่าเขาเป็นโรค การอยู่เป็นโรคเนี่ยอยู่ที่มือแพทย์
อาจจะดีขึ้นก็ตามแต่ว่าอยู่ที่บ้านเนี่ย
ถ้าเกิดรักษาแล้วเนี่ยก็น่าจะดีขึ้นแต่มันไม่ใช่ว่าจะซุดกลับไปอย่างรวดเร็วมาก
ก็ต้องถามว่าเกิดอะไรขึ้นที่บ้านตามซึ่งการพูดถึงเรื่องของการให้กิน
หรือว่าได้รับสารพิษเนี่ยมันก็เป็นไปได้ด้วยแต่สุดท้ายก็ต้องต้องรอพิสูจน์กันนะครับ